นิทรรศการเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้านั้น

หลายหน่วยงานก็จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดค่ะมีอีกหนึ่งผลงานนะคะที่ตื่นตาตื่นใจทีเดียว
มีการใช้ไฟมาประดับตกแต่ง
สวยงามขนาดไหนนี่เลยค่ะคุณคะโอ้โห
โดยศิลปินแล้วก็ดีไซเนอร์ชื่อดังค่ะ จิตสิงห์สมบุญค่ะ
ที่ได้แรงบันดาลใจจากพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้า
เสมือนพลังของแผ่นดินผู้ทรงเป็นแสงในการสร้างชีวิตค่ะ
แสงที่รวมจิตวิญญาณแสงแห่งจินตนาการ
แสงก่อสุข แสงขจัดทุกข์ แสงจุดพลังงาน
แสงนำทางและแสงสว่างแห่งจักรวาลของปวงประชาชาวไทยค่ะ
โดยสร้างสรรค์จากหลอดไฟนีออนนะคะนำมาประกอบเป็นพระบรมฉายาลักษณ์

จัดแสดงอยู่ใจกลางห้างสรรพสินค้าค่ะ
เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมแสดงความจงรักภักดี
แล้วก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
โดยเจ้าของผลงานอย่างจิตสิงสมบุญนะคะ
เผยว่าตั้งใจจะให้ผลงานชิ้นนี้
สื่อถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ทรงส่งต่อมายังประชาชนชาวไทยของพระองค์ท่านค่ะ

ให้พร้อมก้าวเดินต่อไปด้วยความเข้มแข็งค่ะ

ในวันที่ห้าธันวาเวลาท่านได้ออกมาพบกับประชาชน
หรือเวลาท่านไปประกอบพระราชกรณียกิจต่างจังหวัด
หรืออะไรก็แล้วแต่รูปภาพที่ผมเห็นเนี่ยผมจะเห็นท่านท่านมีความสุขมีรอยยิ้ม
ทั้งในแววตาและบ่งบอกทั้งสีหน้า
ผมว่าประชาชนนี่แหละที่ทำให้ท่านท่านมีความสุขแล้วก็ตรงนั้นเนี่ย
มันทำให้ท่านมีพลังฉะนั้นหลอดไฟมันจึงเป็นตัวที่สื่อความหมายของผมอันนั้นได้
ว่าท่าน เวลาเราขึ้นไปยืนบนแท่น ไฟติดมันเหมือนดั่งว่าท่าน มีความสุขแหละที่ที่ที่เห็นประชาชนของท่าน
จะจัดแสดงตั้งแต่วันนี้ค่ะ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ลานเอเทเรียมนะคะ

ไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป